ยังคงเดินหน้าทวงถามถามหาความยุติธรรมให้กับคุณแตงโม
โดยเฉพาะประเด็นที่น่าสนใจคุณผู้ชม
ใครอะมือที่มองไม่เห็นโทรที่มองไม่เห็น
ใครเป็นมือโพสต์ปริศนา
ใครเป็นคนโทรหาคนใกล้ชิดคุณแตงโม
ไม่ว่าจะเป็นภาพคุณแตงโมที่อยู่บนเรือ
หรือว่าภาพบุคคลทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือ

เป็นภาพล่าสุดนะคะ ภาพลงศพของคุณแตงโม
ในสถานที่จัดงานศพของคุณแตงโม
นี่ค่ะพิธีชาปนกิจแตงโมคริสตจักรเมทดิสนะคะ
ยังไม่หมด ล่าสุดมีการโพสต์คลิปค่ะ นี่เป็นคลิปขณะที่คุณแตงโม ครับ
ร้องเพลงเปลือกซึ่งเป็นเพลงประกอบละครสายย้อมสี
ที่คุณแตงโมร้องไว้นะคะ อ่านี่ค่ะ โพสต์คลิปนี้เธอสวยมาก
คุณแตงโมสวยมากจริงนะคะ คือคือตอนนี้เราไม่รู้จริงนะว่าใคร
ใครกันแน่ที่เป็นคนปล่อยภาพของคุณแตงโม
ขณะที่เธออยู่บนเรือ ขณะที่ห้าคนแก๊งสปีดโบ๊ทอยู่บนเรือ
คือเหมือนกับว่าพยายามชี้หรือเปล่าว่าการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ย
มันไม่ใช่อุบัติเหตุ มันไม่ใช่อุบัติเหตุ
คุณผู้ชมยังคาใจเรื่องนี้ไหมคะ ว่าใครเป็นมือที่มองไม่เห็น ครับ
ใครที่เป็นคนโพสต์คลิปโพสต์ภาพต่าง
ล่าสุดค่ะ นักข่าวของเราได้รับข้อมูลจากตำรวจระดับสูง
ตำรวจไซเบอร์ที่มีการตรวจสอบเส้นทางการเคลื่อนไหว
ทางเฟซบุ๊คของคุณแตงโม ทาง เฟซบุ๊ก ก่อนนะคะ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมพบว่า มือโพสต์ปริศนาเนี่ย

ที่ไหน โอ้โหขึ้นขนาดนี้
แต่ทนายเดชาปฏิเสธใช่ไหม อืม
ตำรวจไซเบอร์ตอนนี้รู้แล้วนะคะว่ามือโพสต์ปริศนา
มีการโพสต์คลิปโพสต์ภาพต่างจากเมืองบอสตัน
ประเทศสหรัฐอเมริกาใครอะคะ ใครอยู่เมืองบอสตันนะคะ
อุปกรณ์ที่ใช้โพสต์นั้นมาจากคอมพิวเตอร์โทรศัพท์สมาร์ทโฟน
และเป็นการโพสต์แบบตั้งเวลาอัตโนมัติ เพื่อให้โพสต์ต่างๆนั้นปรากฏขึ้นในเวลา
เช้ากลางวันเย็นของเวลาตามประเทศไทย
นี่ค่ะมือที่มองไม่เห็นนะคะโพสต์มาจากเมืองบอสตันสหรัฐอเมริกา
ไซเบอร์บอกแบบนี้ ทีนี้นอกจาก มือที่มองไม่เห็นที่โพสต์ข้อความ
คนสนิทของคุณแตงโม แม้กระทั่งคนบนเรือทั้งห้าคนเนี่ย
ก็มีปลายสายปริศนาโทรมาด้วยนะคะ จากการตรวจสอบของตำรวจไซเบอร์ ครับ
เช่นเดียวกันยืนยันได้ว่า เป็นการโทรจากเมืองบอสตัน
นั่นแสดงว่ามือโพสต์ปริศนากับคนโทรปริศนาคือคนเดียวกัน คนเดียวกัน
แล้วมันมีข้อมูลที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือ
เพื่อพูดคุยกับคนใกล้ชิดของคุณแตงโม มานานกว่าเดือนเศษแล้วนะคะ

ในแต่ละวันมีการโทรมีการพูดคุยกันวันละ สามถึงสี่ รอบ
รวมแล้ววันหนึ่งมีการพูดคุยไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมง
อ้าวแล้วใครเป็นคนใกล้ชิด ที่คุยกับ ปลายสายปริศนา

คือเรื่องหนึ่งก็คือจากตำรวจไซเบอร์เนี่ย
คนที่โทรมือที่โพสต์อยู่บอสตัน

แสดงว่าปลายสายก็ต้องรู้ว่าสิ

แต่มันมีข้อมูลที่น่าสนใจ

ว่าตำรวจเนี่ยเขาก็เลยมีการสันนิษฐาน
ว่าโทรศัพท์ของคุณแตงโมเนี่ย
น่าจะมีการถูกส่งไปต่างประเทศ
เพราะมันมีหลักฐานสำคัญอยู่ชิ้นหนึ่งค่ะ

มือโพสต์ปริศนาเนี่ยมีการโอนเงินเข้าบัญชี
ของบุคคลที่ใกล้ชิด ที่คุณแตงโมเคารพรัก
จำนวน สองถึงสาม แสนบาทนะคะ สองถึงสาม แสนบาท
ในช่วงเวลาที่โทรศัพท์ของคุณแตงโมเนี่ย
ไม่ได้อยู่ในการดูแลของตำรวจ

เพราะว่าเจ้าทุกข์แล้วก็คนที่เป็นผู้เสียหายโดยตรงเนี่ย

คนที่เสียหายโดยตรงน่าจะเป็นคุณแม่

ทีนี้มาดูที่คุณโมอามีนากันหน่อยนะคะ
เป็นเพื่อนรุ่นน้องร่วมวงการของคุณแตงโมบอกว่า
เฮ้ยรู้แล้วนะว่าเป็นใคร
ที่เป็นคนปล่อยภาพแล้วก็คลิปของคุณแตงโม

คุณโมอามินาบอกว่าบอกไม่ได้
ใบ้แค่ว่าเป็นคนที่ทุกคนรู้จัก
ส่วนคลิปต่างที่ใช้เป็นหลักฐานในคดี

ส่วนตัวมองว่าไม่น่าจะเอาผิดใครได้

ค่ะ โทรศัพท์มือถือโมอยู่กับใครเนี่ยค่ะตอนนี้ตอบตอบเท่าที่ตอบได้

ขอโทษด้วยค่ะ รู้ไหมว่าโทรศัพท์มันไปอยู่กับคนคนนั้นได้ยังไง
รอให้พวกเขาออกมาบอกเองดีกว่า
เพราะว่าหลายอย่างตอนนี้ก็
พูดกันเองออกมาแล้วก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะ
แสดงว่าจะมีต่างฝ่ายที่ได้รับมือถือไป
ออกมาชี้แจงกับสื่อมวลชนนะครับพ่อ
หนูไม่แน่ใจว่าเขาจะออกมาหรือไม่ออกมา
แต่ว่า ใครที่ หนูไม่รู้ว่าใครที่เอาโทรศัพท์ให้หรืออะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าเขาน่าจะเป็นคนพูดกันออกมาเอง

ที่เขาส่งมาเนี่ยมันพอจะมีอะไรที่เป็นหลักฐานสำคัญในคดีได้ไหม

ไม่ได้เลยเหรอคะ ไม่เกี่ยวข้องกับคดีอะไร ไม่เกี่ยว

คุณโมอามินารู้แต่ไม่บอกว่าเป็นใคร
อยู่ในอาการที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก

ใช่แล้วใครที่เป็นคนปล่อยภาพคุณแตงโม
อันนี้ก็ยังคงเป็นปริศนานะคะ
อย่างถ้าเกิดว่าถามบางแจ๊กเนี่ยบางแจ๊ก
แจ๊กก็ออกมาปฏิเสธ

ลองตั้งข้อสังเกตว่าสมมุตินะ

คุณโมอามีนาไม่น่าจะลังเลที่จะพูดชื่อออกไปนะ

เนี่ยลองดูนะคะใครมือปริศนาปล่อยภาพแตงโม

คุณแม่ยอมรับว่าแม่เป็นคนให้ข้อมูล

ส่วนฮิปโปฮิปโปเพื่อนคุณแตงโมบอกว่า
คนโพสต์อยู่ต่างประเทศเหมือนกันอันนี้ตรงกับตำรวจไซเบอร์นะคะ
แต่ไม่รู้ว่าประเทศเดียวกันหรือเปล่านะคะต่างประเทศเนี่ย
ส่วนคนบนเรือแซนกระติกรวมถึงทนายเดชา
ก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่เป็นคนปล่อยภาพ
มีแค่คุณโมอามีนาคนเดียวเท่านั้นหรือเปล่า
ที่รู้ว่าใครคือมือปล่อยภาพ
อย่างที่ดอมตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเกิดว่าเป็นบังแจ๊กเนี่ยทำจริงเนี่ย

คุณโมอามีนาน่าจะแบบไม่น่าจะแบบน่าเกรงไม่น่าจะเกรงใจบางแจ๊กไหมคะ?
นั่นน่ะสิก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะหรือเป็นใครที่ทำให้เธอต้องเกรงใจ
หรือว่าต้องระมัดระวังในการพูดขนาดนั้นเลยเหรอ?

แต่ว่าตำรวจไซเบอร์บอกว่ามีทางเดียวที่จะเอาผิดได้

มีทางเดียวคือผู้เสียหายโดยตรงก็คือคุณแม่หรือพี่ชายของคุณแตงโม

ต้องไปแจ้งความเพราะกระติกเนี่ยเขาไปแจ้งความกับตำรวจไซเบอร์เมื่อวานนี้
เป็นกรณีของเขาเองที่เขาตกเป็นผู้เสียหาย
ที่มือโพสต์ปริศนาไปโพสต์ภาพของเขาที่อยู่บนเรือ
แล้วเมื่อวานคุณหนุ่มกัญชัยจริงก็บอกด้วยนะว่าเออถ้าเป็นไปได้เนี่ย
อยากให้คุณแม่พนิดาแจ้งความเอาผิดดีกว่าในฐานะผู้เสียหายโดยตรง

ก็มือถือไม่รู้อยู่ที่ใครไล่ไปไล่มาทนายเดชาบอกไม่ใช่
คือตอนนี้ก็คิดว่ามือถืออยู่ที่คุณแม่กัน

ชาวเน็ตก็บอกว่าวันนี้คุณแม่ก็ถือโทรศัพท์มือถือให้นักข่าวดูเลยเนี่ย
ว่าเนี่ยมือถือคุณตังโมอยู่ที่แม่

ถ้าอย่างนั้นนะอันนี้ชาวเน็ตเขาว่านะแม่นะ

ส่วนเรื่องของคุณอัชริยะเป็นไงเดินหน้าต่อไหมเนี่ย
คุณอัจฉริยะเนี่ยเขายังสงสัยกันอยู่ว่าภาพที่คุณกระติกถ่ายเอ่ย
หรือเป็นภาพที่คุณแตงโมถ่ายเนี่ย
มันมีการไปเปลี่ยนเวลาหรือตัดต่อภาพหรือเปล่า
เมื่อวานนี้ครับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม

ลงเรือสปีดโบ๊ทจากท่าเรือเทเวศ
จะไปยังสะพานพระรามแปดครับ

เอามาเปรียบเทียบกับภาพถ่ายของ
คุณกระติกและคุณแตงโมที่ถ่ายในวันเกิดเหตุ

มันอาจจะมีการแก้ไขหรือตัดต่อภาพ
ก็ล่องเรือกันอยู่สามสิบนาที
ได้ข้อสรุปแบบนี้คุณผู้ชมฮะ
คุณอัจฉริยะบอกไม่ได้มีการตัดต่อภาพ
แต่แต่แต่สิ่งที่เป็นไปได้ก็คือ
การแก้ไขเวลาถ่ายภาพในรูปเดี่ยวของกระติกครับ
คุณอัจฉริยะบอกว่าเป็นไปไม่ได้
ที่จะย้อนกลับมาถ่ายรูปดังกล่าวได้อีกครับ
คุณอัจฉริยะยังบอกอีกว่าสัปดาห์หน้านะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเขาจะใช้โดรนใต้น้ำสแกนหาอาวุธมีด

มันมีอาวุธมีดที่เป็นอาวุธกรีดขาคุณตังโม
จะไปไล่หาตั้งแต่สะพานสังฮีไปถึงสะพานพระรามแปด
ซึ่งยังคงมุ่งเป้าไปที่ ฆาตกรรมนะ

เพราะว่ามีหลักฐานเป็นคลิปทำร้ายร่างกายกันบนเรือ
แต่ยังเปิดเผยไม่ได้เพราะยังไม่ได้ตรวจสอบครับ
นอกจากนี้ยังมีข้อมูลว่าเจ้าของอู่เรือคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม

ไอ้ที่ให้ข่าวตอนแรกเนี่ยผิดเลย
แถมในอู่เรือ มีวงจรปิดลึกลับอีกแปดตัวครับ
ก็คุณบอลออกมาบอกแล้วว่ามีแต่มันใช้ไม่ได้ไง

กล้องแปดตัวนั่นน่ะทำให้เห็นว่ามีการล้างเรือ อ่า
ส่วนการยื่นหนังสือต่อของ ดี เอส ไอ ให้รับเป็นคดี
พิเศษเนี่ย คาดว่า ดี เอส ไอ จะไม่รับครับ
จากนี้จะส่งหลักฐานทั้งหมดไปให้อายการแทนละ
ส่วนทางกระติกจะฟ้องดำเนินคดีกับคุณอัจฉริยะ
คุณอัจฉริยะบอกขอเลยนะ
ขอให้รีบฟ้องเลยรออยู่แล้ว

ต้นไม้จะสูงกว่าป้าย

คุณเบิร์ตเทคนิคแฟนนมของคุณแตงโมเนี่ยนะ
เป็นภาพของคุณตังโมอุ้มน้องอีสเตอร์

แล้วก็เป็นคลิปที่พาแมวสุดรักของคุณตังโมเนี่ย

อะไรแฟนสาวเป็นครั้งสุดท้ายครับ